ที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชมมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาก็เลิกกันไปแล้ว
แต่สามีเนี่ยมีความหึงหวงฝ่ายภรรยาต้องการจะไปง้อขอคืนดี
ไปเจออดีตภรรยาที่งานบวชเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาเขาทั้งเป็นเขาก็บาดเจ็บ
สุดท้ายพอสั่งเมาสำนึกผิดครับ
ให้พ่อพาไปหาตำรวจนะฮะ
ตอนทำเมาดื่มเหล้าจนเมาย้อมใจแล้วก็บุกเข้าไปทำร้ายเขาแบบนั้น
ก็สารภาพบอกว่าทำไปเพราะว่าเมาแล้วก็หึงหวง
วันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมาในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
บุกเข้าไปหาอดีตภรรยาซึ่งก็ชื่อว่านางสาวกัญญาพักอายุสามสิบเอ็ดปี
ไปเจออดีตภรรยาที่งานบวชแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภออูทองนะครับที่สุพรรณบุรี

แต่ฝ่ายภรรยาไม่ยอมเคลียร์ใจไม่ยอมคืนดี
แล้วก็แจ้งตำรวจให้พาตัวฝ่ายผู้ชายออกไปด้วย
พอตำรวจกลับไปก็เลยย้อนกลับมาที่งานด้วยความที่เมา
เอาน้ำมันเนี่ยราดใส่ศีรษะอดีตภรรยาแล้วก็จุดไฟเผา
อดีตภรรยาดูสิฮะบาดเจ็บทั้งตัวไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็มีคนที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยก็อยู่ในงานก็ถูกลุกหลงไปด้วยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุพอสั่งเมาเสียใจครับเลยให้พ่อพาเข้าไปมอบตัว
มาขอโทษตอนนี้ก็ไม่ทันนะนะบอกว่าเขาเมาเขาไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปครับ
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหากับในบอยนะครับ

โดยไตรตรองไว้ก่อนและกระทำความรุนแรงในครอบครัว

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ฝ่ายอดีตภรรยาก็บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ถูกไฟเผาตั้งแต่ศีรษะลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับ